มาทำข้าวห่อสาหร่ายนะคะเอาใจคุณสามีแล้วก็คุณลูกกันต่อเลยนะคะ
ในช่วงเชฟกระทะหล่อยังอยู่กับเชฟบอส
เชฟบอส คะอันนี้เดี๋ยวเรามาปรุงข้าวใช่ ไหม ใช่ครับ ครับผม เออ

ปรุงข้าว เมื่อเรามีข้าวแล้วเราก็ นี่จะเป็นน้ำส้มข้าวอะครับผม
ซึ่งเราก็หาซื้อได้ตามทั่วไปนะครับ แต่ถ้าจะเป็นอย่างที่ร้านผมผมจะทำเองครับผม ใช่เราจะ อืม
ไม่เหมือนคนอื่นไง อ่าใช่นะครับผมแล้วก็เราก็ใส่เข้าไปเลยครับ

ใช่ครับผมให้มันร้อนๆเลยเสร็จแล้วเราก็ มันจะได้เข้าคลุกเคล้าเข้ากันได้ดีเนาะ ใช่ครับผมคลุกให้เข้า

เอาข้าวเนี่ยครับผม ปั้นเป็นก้อนกลมๆก่อน เพราะสาหร่ายใหญ่มากนะครับผม โอ้ยข้าวเยอะมากเลยอะ
ครับผมนี่ ชอบเราอยากมีผมที่สวยงามดกดำ

ครับผม ใส่เยอะเยอะเยอะเยอะ เชฟใส่อีกใส่อีก

แม่ทีตอนแรกฉันก็บอกว่าดีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ

ซูชิหรือบ้าจางเชฟ
เราต้องการให้เด็กอะเจริญเติบโตมีโภชนาการที่ดี
ของผมอะ โอเคอยู่แต่ว่าทางเนี้ย
มา อย่างไรต่อคะเชฟ
ก็ม้วนนะครับ ค่ะ

เข้าด้านล่างศพด้านบน
สลัดไม่พอเชฟไส้แน่นไป
อุ้ย ดูดีอะ นี่นะครับ

ไม่ทันแล้วครับมันปิดแล้วปิดเลยเปิด

เสร็จแล้วครับเราก็มาหั่นนะครับผม
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วขอบคุณนะ

เสร็จแล้วค่ะ

เสร็จแล้วค่ะ

เสร็จแล้วค่ะ

เสร็จแล้วค่ะ

สวยอาหารก็ต้องออกมาสวยด้วย ถูกต้องครับ ดีมากครับ เพราะฉะนั้นได้คะแนนห้าคะแนนเต็ม เพราะฉะนั้น
ถึงเวลาชิมอะเอาไปเลย โอเคครับ

เออนั่นดิ เขา

อะแล้วเรื่อง

ผม คือ เท่าไหร่คะนอกจาก

เราเลยจ้า มันต้องมี

ผมใช่ ใช่แต่

เจอ เออวัน นี้ก็ต้อง ขอบคุณนะเชฟนะอ๋อ สัปดาห์หน้ามาเจอกันใหม่ขอบคุณค่ะเชฟคือเราไม่ได้เจอครับผม

ไปเจอกันดีกว่าค่ะ กระเป๋ากระเป๋า